คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่พบร่างของผู้สูญหาย
จากน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอพระแสง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะหลังจาก

รายงานมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเชิญค่ะ
ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายนะคะจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า ห้า วันนะคะ
ล่าสุดพบศพแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำร่างของนางนงเยาวคานอายุ สี่สิบสอง ปี
ภรรยาของนายสมมิตรคานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง
ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงขึ้นมาจากน้ำ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาติดตามการค้นหาจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมา
เมื่อน้ำป่าจากเขาห้ายอดหรือเขาหน้าแดงไหลหลากลงมาทั่วหมู่บ้าน
โดยที่ชาวบ้านไม่ทันรู้ตัว ขณะนั้นค่ะผู้เสียชีวิตกำลังขับรถกลับบ้าน
โดยมีสามีและหลานนั่งรถมาด้วยกัน ระหว่างทางเห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนนอยู่
จึงได้เปิดประตูลงมาดู แต่จู่ๆมวลน้ำก้อนใหญ่ได้ไหลลงมาจากเขา
พร้อมพัดเอาท่อนซุงต้นไม้และดินโคลนจำนวนมากซัดทั้งรถและคนปลิวลอยไปกับน้ำ
โดยนายสุมิตรกับหลานนะคะลอยไปติดกับต้นไม้เพื่อนบ้านสามารถช่วยไว้ได้ทัน
ส่วนผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถก่อนที่จะถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก
พัดร่างจมลงไปในคลองส่วนรถยนต์พบอยู่ในสภาพพังเสียหายนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรค่ะเจ้าหน้าที่ออกค้นหานานห้าวันจนกระทั่ง
ช่วงเย็นที่ผ่านมาพบศพอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตร
พี่ออน ได้นำเรือลงในเขื่อนในพื้นที่นะครับที่ว่ากระแสน้ำมา
แล้วผมก็วิ่งตามคลองเข้าไปเรื่อย
แล้วก็ค้นหาตามพุ่มไม้ที่ว่ากระแสน้ำพัดขึ้นมา

เข้าไปประมาณสามกิโลจากที่จุดลงเรือ

แล้วก็เดินเท้าหน้ากระดานเข้าไปค้นหาตามกลิ่นดูกระแสลมครับ
แล้วก็เจอผู้เสียชีวิตนอนหงายหน้าอยู่ในแอ่งน้ำ ซึ่งห่างจากคลองเดิมครับประมาณ ห้าสิบ เมตร
ขณะความเสียหายในพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงพบว่าได้รับผลกระทบทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ
แต่ว่าหนักที่สุดคือที่หมู่สิบสองบ้านเรือนห้าหลังถูกน้ำพัดพังทั้งหลัง
พื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวนมาก ถนนบางซอยถูกน้ำกัดเซาะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ
ส่วนเส้นทางหลักเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้เร่งกันนำซากไม้และขอนไม้ออกเพื่อเปิดทางให้ชาวบ้านได้สัญจร
ส่วนระบบไฟฟ้าที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้การได้ล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าซ่อมแซมสามารถใช้ได้แล้ว
เจ็ดสิบ เหลือเพียงบางซอยเท่านั้นค่ะที่มีเสาไฟล้มต้องนำรถแบ็คโฮเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อน
ด้านอำเภอนะคะวันนี้ค่ะก็ได้ลงพื้นที่สำรวจเพื่อรวบรวมข้อมูลนะคะและก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ